รับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถ

ส่วนร่วมกับรายการนี้ได้ด้วยแอป

บนมือถือ สนับ
สนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า
ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีได้หรือยัง สวัสดีครับ อะไรคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเพราะเวลาหมด นานเหลือเกิน รายการ เวลาเราจะหมดแล้ว วันนี้แหละ ค่ะ
ก็จะให้แบบว่ารวดเร็วได้ไงวันนี้แต่งชุดไทยก็ต้องแบบว่ามาแบบเรียบ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาดีแบบนี้นะครับ
โมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แบบนี้นะครับ
พบกับนี่ครับป่านุ่มแล้วก็สาวเป๊กแบบนี้นะครับ
กับการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งหนึ่งเดียวในเมืองไทย
ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
เพราะนี่คือรายการร้องได้
รายการของเราไม่ได้สนุกกันแต่ในสตูเท่านั้นนะคะ

อยู่ทางบ้านก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้ด้วยนะคะ
ใครที่ยังไม่มีก็สามารถโหลดได้เลยนะคะ
ง่ายนะคะแค่กดแชร์กดไลค์คอมเมนต์

ครับก็สะสมคะแนนกันไว้นะครับมาลุ้นรับของรางวัลของเรากันต่อไป
ค่ะอย่ามัวแต่เพิดเพลินกับชุดเรานะคะรีบโหลดมาเล่นนะคะสนุกมาก
วันนี้ เดินเชื่องช้านิดหนึ่ง วันนี้ เดี๋ยวถึงกับต้องมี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

อยู่ในเรื่องใกล้กันบ้านใกล้เรือนเคียง

มันโหลเดียวเกินไปหน่อยนึงหนูอยากเป็นนางสิบ

เออแล้วมาวันศุกร์ด้วยใช่ไหม

สิบสาม ชอบได้

หลังจากที่เราผ่านช่วงมรสุม

ความกดอากาศต่ำแผ่เข้ามาในรายการเรา
ทำให้เกิดฟ้าฝนขนองอาเภษ

หายตายจากกันไปประมาณหกเจ็ดชีวิต

บางคนก็แบบว่าโอ้โหมือเปล่าจริง

บางคนก็ได้ไปนิดหน่อยอย่างล่าสุดคุณแชมป์
นักกล้ามของเรานะฮะนมมีขน
ได้ไปครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งก็ได้ไปได้ไปห้า
นะฮะป่านนี้ก็คงยังเปิดยิมไม่ได้นะ
ความจริงเขาจะไปเปิดยิมยิมนาสติก
อันนี้เราได้ไปแค่ยิ้มหนังสติ๊กพอ
และวันนี้ค่ะผู้กล้าของเราแบบเรียกว่าผู้กล้าได้ไหมไม่ได้หรอก
ต้องเรียกว่าคนที่จะมานั่งรอคิวขึ้นมา
ร่วมสนุกกับเรามาคว้าเงินล้านกับเราตอนนี้

คุณสังคุณทิพย์คุณจิ้งจกเขียวคุณแอมและคุณนิกค่ะ

ก็เป็นผู้ที่วันนี้หนึ่งในห้าคนนี้นะครับ
จะต้องขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเราแน่หนึ่งท่านนะครับ
ก็เริ่มกันที่ผู้ที่อยู่กับเรามานานมากที่สุด

ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของทั้งสี่ท่านนี้เลย

มือหายเหรอ เกิดอะไรขึ้ นี่ไง

นี่คุณจิ้งจกก็ยังพกรูปของ
มาด้วย ยังไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่นานมีของฝากด้วยวันนี้

นี่เห็นไหมคนมารายการต้องรู้จักอย่างนี้ล่ะ

ของฝากหน่อยอะ ท่าท่าเหลือเกิน
มีอะไรมาฝากครับคุณจิ้งจกเขียว
มันคือ เครื่องดื่มบำรุงกำลัง

คุณป๋า คุณป๋าคะอย่าเทสูงมันยังไม่ลืมลังเลย
ตายแล้วจิ้งจกเขียว
ดูสิฉันเป็นคนมีน้ำใจ

อันนี้ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นมีของจริงมาฝาก ลองหน่อยไหม

จิ้งจกเขียวก็ลา ขอบคุณมากคุณจิ้งจกเขียว ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ คือไม้ลัง

ซึ่งไม่มีผลอะไรกับการแข่งขันนะ

เดี๋ยวให้พี่หนุ่มสักสองร้อยก็ได้เข้ารอบแล้ว

คุณป่ามีหนึ่งคำถาม

นอนเยอะ นอนเยอะใช่ไหม ผ่อนเพียงพอ

แล้วก็กินรังนกไปด้วยตะกี้นี้

วันนี้โอ้โหมาในชุดสวยงามมากคุณทิพย์สวัสดีค่ะ

เป็นสีประจำวันเกิดพี่ด้วยนะ

สีชมพู เหรอ เกิดวันเดียวกันเลย
วันเดียวกันด้วยสงสัยจะเป็นถั่วงอก ทำไมต้องเป็นถั่วงอกล่ะคะพี่เป๊กกี้

บ นี่นี่ละคงเอกลักษณ์ไหว้จรดพื้น เป็นห่วงไง เป็นห่วงอะไรคะ
จะเหนื่อย เพราะว่าขนเยอะ

นึกว่าขนของ ดีเอาไว้

ใช่ค่ะไม่ได้บ้านน้ำท่วมนะคะ พอนั่งขนออกเขา

อะไรค่ะตัวนี้

อะไร ไงคะแต่ถ้าไม่มีขน มันก็ดูไม่มีอะไร เอาจะได้ ดูมีอะไร เออ อ่า มีอะไร

ผมเขียวค่ะ ผมชักเริ่มไม่แน่ใจ

สับสนอยู่ว่าตัวเองเป็นตัวอะไร แต่ว่าเสื้อคุณก็ดู

ชุดหล่อออกสไตล์แบบเกาหลีเลยนะฮะ

เรียบร้อยแล้วครับ เจลเบรกเรียบร้อยแล้ว อะไรนะคะ เจลเบรกแล้วด้วยตายแล้วอิสระทางความคิด
ใช้แบตเตอรี่ก็ได้ ดีจริงๆ โอ้โหเลิศจริงๆคุณ ก่อนอื่นต้องแบบว่าต้องแบบ สาธุก่อนครับ

ชะบุญครับยืมนี่ครับหลวงพ่อเป๊กกับ ยังไงคะ
หลวงพ่อหนุ่มไปห้อย
นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ ยืมพี่จิ้งจกเขียวไปห้อยวันเดียวครับ ทำไม

เจ็บเป็นสิบตายเป็นโอ้โหเยอะเลยครับ

วันนั้นห้อยเสร็จปั๊บ ปั๊บ

ใช่ มาชมรายการนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสองท่าน อันนี้คุณแม่นะฮะแม่จ๋าสวัสดี คุณแม่สวัสดี
คุณแม่มาออกทีวีเป็นครั้งแรกเนาะ พร้อมกันเนาะโอเค ออกทีวีพร้อมกันเลย

แต่ว่าถ้าให้คุณแม่นั่งดูอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกชาย
แล้วก็ท่านอื่นด้วยนะคุณแม่เนาะขอบคุณมากนะคะที่มา
ขอบคุณมากครับ นี่เป็นความน่ารักนะฮะของรายการเรานะครับ
บางทีก็มีคุณแม่บ้างมีภรรยามี โอ้ย คุณลูก
เชียร์ในรายการเราได้เรายินดีพามาได้เลยนะฮะ
แต่อย่าพามาเยอะนะฮะเราจะไม่มีข้าวกิน

ตอนนี้ก็มาถึงช่วงนี้นะครับทุกท่านทราบกันดีแล้วนะครับ
เราจะเปิดเพลงให้ฟังแค่รู้ว่าเพลงที่จะเปิดให้นี้ชื่อเพลงอะไร
แล้วกดปุ่มไฟใครกดได้ก่อนและตอบถูก
ขึ้นมาบนนี้เลยครับมีสิทธิ์ร้องได้ให้ล้านบนนี้เลย
แต่อย่ากังวลนะคะพออินโทรเพลงขึ้นแล้วแบบไม่มั่นใจไม่กล้ากดกลัวกดตอบผิดแล้วจะตกรอบ
อันนี้ไม่ตกรอบนะคะเพียงแต่ว่าหมดสิทธิ์กดในรอบนี้เท่านั้นเองค่ะ

พร้อมนะครับทั้งห้าท่านนะครับคุณสังคุณทิพย์คุณจิ้งจกเขียวคุณแอมและคุณนิกนะครับ
ทุกท่านมีสิทธิ์เท่ากันแล้วตอนนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ
เพลงโจทย์ มาเลยครับ

แม้เป็นเพลงที่ขึ้นต้น intro มาก็เหมาะกับเขาเลยรกอกรกอกรกอกขนฟูแบบนี้รกอก
เป็นเพลงสนุกสนุกแน่นอนนะครับคุณแอมกดปุ่มไฟได้เป็นคนแรกเลยไม่มีใครกดต่อเลยนะครับ
คุณแอมคิดว่าเป็นเพลงอะไรครับ
เช็ดแล้วทิ้งค่ะในวงเล็บลกอก
เช็ด แล้วทิ้งวงเล็บ รกอก รกอก
มาดูกันนะครับถ้าคุณแอมตอบถูกนะครับคุณแอมขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้เลยนะครับ
คุณแอมตอบ ถูกไหมครับ

ถูก

เช็ดแล้วทิ้งนะครับในวงเล็บรกอกคุณแอมตอบ

เชิญคุณแอมขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเราบนนี้

ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับ

ได้อย่างนี้เมื่อกี้มีมีสะโพกด้วยนี่ฮะมันมีอย่างนี้ด้วยเนี่ยฮะ คุณคะ
ร้านอยู่แถวไหนคะเนี่ยอยากไปสะซอยเซ็ตมากเลยค่ะคุณ
เป๊กเนี่ยอยากสวยเหมือนปูปายาเลยค่ะทำได้ไหมคะ

ไม่เคยประสบเกี่ยวกับความรัก
เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน
ไม่อยากมองหน้าคนมักง่าย
ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น